โทรบอกเมียว่าลูกหายแล้วอยากให้เมียเนี่ยตามมาช่วยกันหาลูก

บอกญาติด้วยบอกว่าลูกหาย

คุณผู้ชมคะหลังจากช่วยกันตามหา
สุดท้ายไปเจอว่าน้องอายุเพียงแค่หกขวบเด็กชายคนนี้

คุณผู้ชมลองไปดูกันก่อนนะคะตอนที่ไปเจอศพน้องค่ะ แล้วมันอยู่ตลาดจะลงขึ้นมานี่ได้ยังไง แต่ที่ผมแปลกใจก็คือมันหายที่ตลาดแต่มันขึ้นมาเสีย อ่ามันมาเสียที่บ้านเกิด ได้ไง บ้าน นี้เมียไม่รู้เมียตัวก็รู้จักนะอีเพิ่มอะ ต้องดูนะ มันก็รู้จักบ้านนี้นะครับ เพราะว่า ปกติหายที่ตลาดแต่ รับแจ้งหายจากที่ตลาดนะ จะขึ้นมาเสียชีวิตบนนี้ได้ยังไงไม่ทราบ ขณะผมโทรไปบอกว่าลูกหายมันยัง หายจากตลาดตลาด
โอ้โห นี่คือช่วงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกับกู้ภัย

น้องหายตัวไปปริศนาจากตลาดหัวหินค่ะ
ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วคนที่นั่งอยู่กับน้องตรงนั้น คือพ่อแท้ๆของน้องเองค่ะ

รับแจ้งจากตำรวจสภหัวหินบอกว่า

เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบจุดพบศพเนี่ยนะคะ
ก็อยู่ตรงบริเวณซอยห้าของตำบลหินเหล็กไฟ
คุมตัวของพ่อเด็กไปสอบสวนเพราะว่า
ทำไมล่ะลูกหายไปได้ยังไง

พี่สะพ้ายของแม่เด็กบอกแบบนี้บอกว่า
หลังจากรู้ว่าหลานหายตัวไปมั่นใจเลย
มั่นใจว่าอาจจะเกี่ยวกับพ่อของเด็กแน่นอน

พ่อกับแม่เด็กทะเลาะกันบ่อย
แล้วอาจจะเป็นไปได้ที่ถึงขั้นทำร้ายลูกจนเสียชีวิต
เพราะอาจจะเรียกร้องอยากจะให้เมียกลับมาอยู่

ตัวแม่เด็กเนี่ยถูกทำร้ายจิตใจจนรับไม่

เลยกลายเป็นว่าทำให้แม่ของเด็กหนีมาอยู่ที่บ้าน

นายโจก็ตามมาอยู่ด้วยแต่ก็ยังทะเลาะกันอีกค่ะ

นโจพาลูกกลับไปที่บ้านของตัวเอง
ก็เลยคิดว่านายโจอาจจะสร้างสถานการณ์ว่าลูกหาย
แล้วอยากจะให้เมียช่วยกลับมาตามหาจนกระทั่งกลายเป็นว่าน้องมาเป็นศพแบบนี้ คุณผู้
รู้ไหมตำรวจคุมตัวในโจ้ไปทำแผนคนเป็นพ่อแล้วก็
อบเค้นค่ะสุดท้ายเขารับสารภาพว่า

ลูกจนเสียชีวิตตำรวจพาตัวไปทำ

ระหว่างทางจอดรถคุณผู้ชมฟังพฤติการของพ่อคนนี้นะ

เอามืออุดปากอุดจมูกลูก จนลูกเนี่ยขาดอากาศหายใจ
สุดท้ายน้องเสียชีวิตแล้วอุ้มร่างของน้องไปวางไว้ในพงหญ้า
เขากลับไปบอกแม่กับพี่สาวของเมียว่า

แล้วก็มีคนมาด้วยอีกคนก็คือเป็นเพื่อน
สุดท้ายก็เนี่ยค่ะจนเจอศพน้องค่ะ ลูกลูกนั่งยังไงลูกนั่งมุมไหน นั่งอยู่ท่านี่นะ แล้วประตูเปิดไว้ไหม เปิดเหรอเปิดประตูไว้ใช่ไหม นี่ครับ ครับ เปิดครับ อย่างนี้เลย รถหันหน้าด้านนี้เหรอ ครับ เอาหมวกเอาหมวกขึ้น เอาท่าท่าเอาเอาเอาท่าที่นี่ก่อนอะ แล้ว
มือไหนอุด มือขวา มือขวาอุดตรงจมูกกึ่งปากกึ่งจมูกอะนะ โอ้โหพฤติกรรมแบบโหดเหี้ยมมากนะคะ ย้ำอีกทีนี่คือพ่อแท้ๆของน้อง ทำไมถึงทำกับลูกตัวเองได้ขนาดนี้ ตำรวจคุมตัวนะคะในโจ้พ่อคนนี้ไปที่สภ.ค่ะ หัวหินสอบปากคำเดี๋ยวต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากัน